หลังจากเมื่อวานนี้นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก
ตำหนิการทำงานของคอสชในรอบ สอง ปีนะครับว่า
ยังไม่สามารถทำให้ประเทศเกิดความปรองดองได้
วันนี้ทั้งประธานสนชและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ก็ต่างออกมาโต้ทันทีนะครับว่า
ขอสชไม่ได้ทำงานล้มเหลวตามที่หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์
ว่ากำลังขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านต่าง

จึงยังไม่เห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมมากนักครับ
งาน มีไหม เอาปฏิรูปก็ปฏิรูปทั้งนั้นเวลานี้มันก็
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยัน

ทำงานยึดกรอบกฎหมายเพื่อประชาชนส่วนใหญ่
สนุนการบริหารราชการแผ่นดินของภาครัฐ
แก้ปัญหาให้ประชาชนบนพื้นฐานของกฎหมาย
และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน

ประธานสนชก็นึกถึงเหตุการณ์บ้านเมือง

ก่อนคอสชเข้ามาบริหารประเทศ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
ว่าเป็นเวลาหลายเดือนที่บ้านเมืองต้องเผชิญปัญหา

พร้อมยืนยันว่าครบรอบ สอง ปีคสช.ไม่ล้มเหลว หากเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ก่อนยึดอำนาจที่รัฐบาลล้มเหลว ด้านเศรษฐกิจจากโครงการรับจำนำข้าว และการเมืองที่มีปัญหาจนนำไปสู่การหาแนวทาง
ความปรองดอง แต่ก็ยอมรับว่าการสร้างความปรองดองเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลา
ซึ่งขอสชอยู่ระหว่างการปูพื้นฐานให้ทุกคนอยู่ในระบบของกฎหมาย
จึงจะดำเนินการขั้นต่อไป